สมาคมเรื่องห้ามพระภิกษุสามเณรเกี่ยวข้องกับการเมืองข้อ
สี่ข้อหกข้อเจ็ดนะคะสรุปความก็คือว่าห้ามภิกษุสามเณรนะคะเข้า
เรียนย่อนะคะแล้วก็เรื่องไม่ไม่ไม่

ในการเรียกร้องสิทธิ์ของบุคคลหรือคณะบุคคลใด
ห้ามไม่ให้ร่วมอภิปรายหรือบรรยาย

หลวงพี่คือมันก็ยันตามรายลักษณอักษรนะคะ
การเมืองกับศาสนาเนี่ยไม่มีทางแยกออกจากกันได้เด็ดขาด
ถ้าใครพูดอย่างนี้ก็คือหลับตาไปข้างหนึ่งแล้วก็พูด
พูดโดยไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริงที่มันเกิดจริง

ก็พรบสงฆ์มันเกิดจากทางการเมือง

คนก่อนนี้ใครตั้งมาโดยโดยชอบทำหรือเปล่าก็ไม่ชอบทำแล้วแล้ว

คณะสงฆ์มีหน้าที่ตอบสนองอุดมการรัฐอย่างเดียวเลย
รัฐออกคำออกอุดมการออกนโยบายอะไรมา
คณะสงฆ์มีหน้าที่ในการรับสนองนโยบายจากรัฐอย่างเดียวเลย
ไม่เหลือความเป็นปรโตโคสะเลย
พระสงฆ์ไทยนี่ตกลงยังยังเคารพพรบ.
สงฆ์เคารพมหาเถระสมาคมเคารพสำนักพระพุทธศาสนาอยู่ป่ะคะ

สำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยมีที่มาจากการที่ชาวพุทธคนชาวพุทธกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาออกไป
กู่ร้องเรียกร้องขอแต่ก่อนเนี่ยจะขอกระทรวงกระทรวงพระพุทธศาสนา
แล้วก็ได้สำนักงานพุทธศนาแห่งชาติเนี่ยมา
มันก็มาจากการ ออกไปประท้วงออกไปเรียกร้องเหมือนกันนั่นแหละ
มันก็เป็นการไปใช้สิทธิ์นั่นแหละ
สำนักงานพุทธควรจะต้อง สำเนียกให้เยอะนะแต่มาอย่าใช้คำว่าสำเนียก
คือที่มาของคุณมันก็มาจากการที่พระเนรนี่แหละ
กลุ่มหนึ่งนี่แหละชาวพุทธกลุ่มหนึ่งนี่แหละ
บาสกอุบาสิกากลุ่มหนึ่งเนี่ยออกไปเรียกร้องออกไปขอให้รัฐเนี่ย
ทำหรือสร้างองค์กรอะไรองค์กรหนึ่งมาเพื่อดูแลกิจการพุทธศาสนาโดยเฉพาะเลย อืม
คุณศรีสุวรรณค่ะคือจริงแล้วถ้าสมมุติเราอิงเฉพาะตามตัวอักษร
ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วทั้งพรบคำสั่งหรือใดก็แล้วแต่นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วถ้าเราลื้อกรอบนี้ออกทั้งหมดแล้วจะต้องคุยเรื่องนี้กันจริงจริงอะ
คือเอาเข้าจริงเรากำลังพูดถึงพระสงฆ์ในบริบทเมืองไทยซึ่งมีความเป็นรัฐนะ
ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่ได้อิงกับพระธรรมวินัยซึ่งจริงแล้วใหญ่กว่าโดยความเป็นความเป็นพุทธ

แต่ผมยืนยันว่าอยู่ในสังคมมันต้องมีระเบียบวินัย นะฮะ
พระสงฆ์ถ้าจะไม่มีระเบียบวินัยอยากจะทำอะไรโดยอำเภอใจเนี่ยมันก็ไม่ควรมาเป็นพระสงฆ์
ควรจะออกไปเป็นคารวาสนะฮะไปเป็นบรรพชิตนะฮะ ไม่ควรจะเข้ามา อยู่ในแวดวงนี้
ฉะนั้นอยู่ในสังคมมันก็ต้องเคารพในระเบียบวินัยกฎเกณฑ์
แม้คนคนที่เป็นคฤหัสถ์เป็นประชาชน ถูกแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษมีคดีความนะครับ
จะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ก็จะอ้างว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม
กฎหมายฉบับนี้ไม่เป็นความกับผม แล้วมันจะอยู่กันได้ยังไง
งั้นคนที่ติดคุกในประเทศนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่รับความเป็นธรรมอย่างนั้นหรือมันไม่ใช่
ในเมื่อกฎระเบียบวินัยในสังคมมันถูกกำหนดขึ้นก็ต้องเคารพตามนั้น
แต่หากว่ากฎระเบียบวินัยเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องไม่มีความเป็นธรรมโดยคนส่วนใหญ่
เราก็ใช้กลไกทางกฎหมายที่มันมีอยู่มีช่องทางมีระเบียบก็ดำเนินการไปตามนั้น
แต่การที่สงฆ์หรือสมเนรออกมาร่วมชุมนุมประท้วงทางการเมืองก็รู้อยู่ว่าเขามาประท้วงทางการเมืองด้วยเหตุผลอะไร
หนึ่งให้นายกลาออกสองแก้ไขรัฐธรรมนูญสามปฏิรูปสถาบัน
ไหมฮะงั้นการที่สงฆ์ออกมาชุมนุมประท้วงก็แสดงว่า
ที่ผ่านมาเท่านั้นเองฉะนั้นผมยังเห็นว่า
การที่สงฆ์ออกมามีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย
เมื่อไปดูตามคำสั่งของมหาเถรสมาคมเมื่อปีสามแปดแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
สงฆ์อาจจะขอใช้สิทธิของตัวเองก็สามารถทำได้
แต่ไม่ควรจะมาผสมผสานกับกลุ่มม็อบที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ก็เท่านั้นเอง อืม

การบอกว่าทำอะไรโดยอำเภอใจเนี่ยต่อมาคิดว่าถ้าพูดอย่างนี้มันจะทำให้คนเข้าใจผิด
การที่พระสงฆ์ออกไปในพื้นที่ชุมนุมไม่ได้หมายถึงว่าหมายถึงว่าพระสงฆ์จะทำอะไรตามอำเภอใจก็ได้
พระสงฆ์อยู่ได้โดยอะไรโดยกรอบของพระธรรมวินัย
ถ้าพระสงฆ์ละเมิดพระวินัยข้อไหนคุณก็ว่าไปตามหลักพระธรรมวินัยสิ
ไม่ได้อัตมาไม่ได้กำลังจะบอกว่าการที่พระสงฆ์ออกไปนั้นคือไปละเมิดพระวินัยอย่างไรก็ได้
ไปทำผิดพระวินัยอย่างไรก็ได้แต่การจะจัดการต่างหาก การจะบอกว่าท่านทำผิดต่างหาก
คุณต้องยกข้อธรรมข้อวินัยขึ้นมาพูดให้ชัดว่าท่านทำผิดพระวินัยข้อไหนอย่างไร
และอย่าพยายามพูดว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยการออกมาประท้วงเนี่ยเป็นเรื่องสกปรกโสโครกอะไรก็ตามแต่

พระสงฆ์พม่าเนี่ยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย
รัฐบาลทหารเนี่ย ออก คำสั่งเนี่ยออกมาตรการเนี่ยขึ้นค่าแก๊สหุงต้มเนี่ย สี่ห้าเท่าเนี่ย
พระสงฆ์ท่านทนไม่ได้เลยออกมาเดินนำขบวนเลยออกมาสวดกรณียเมตสูตร
ทำไมพระสงฆ์ต้องอยู่ข้างรัฐอย่างเดียวอะทำไมพระสงฆ์เป็นปรโตโคสะไม่ได้
คำสั่งอะไรมาจัดการก็ได้แต่มาว่าไม่ถูก ใครจะเห็นด้วยกับรัฐะก็ได้จะสนับสนุนก็ได้
แต่ในทางหนึ่งเนี่ยควรจะให้พระสงฆ์อีกกลุ่มหนึ่งที่ท่านเห็นถึงความไม่เป็นธรรมของบ้านเมือง
ออกมาพูดบ้างสังคมกับการเมืองนี่มันไปด้วยกันเลยมีประสงค์หลายกลุ่มที่ทำงานพวกนี้
ท่านเดินธรรมญาตาช่วยชาวบ้านประท้วงสร้างโรงงานฐานหินอะไรกัน
ถามว่าเรื่องพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือเกี่ยวทั้งนั้นเลยใครให้สัมประธาน ใครไม่ฟังเสียงชาวบ้าน
แล้วทำไมพระสงฆ์จะออกมามีบทบาทไม่ได้ออกมาด้วยท่าทีอย่างไรต่างหาก
บนเวทีการชุมนุมเนี่ยพระสงฆ์ไปพูดอะไรซึ่งสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
อันขัดต่อธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าไปบอกโยมลุยเลย
หรือพระสงฆ์ถือมีดถือปืนเสียเอง ใช้ความรุนแรงเสียเองอย่างนั้นหรือเปล่า

สิ่งที่พระมหาภัยวันพูดเนี่ยอยู่ในพระธรรมวินัยทั้งนั้นแหละ
จะไปปกป้องคนเหล่านี้ได้อย่างไรอืม
ไม่ได้ยกคำคำข้างนอกเลย

ให้คนอย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ยไปไปฟ้องร้อง

ถ้าคุณศรีสุวรรณเห็นว่าพระเนรที่ขึ้นอยู่ไฮปาร์ค

ชี้ให้ชี้ให้พระเนรนั้นเห็นโทษว่าเป็นการพูดเท็จ

ให้ให้กลไกในทางคณะสงฆ์ทำงานโดยความเป็นธรรมดิ

หรือพูดเท็จจึงจะต้องไปบอกว่าพระเหล่านั้นเป็นอรัชชี
เป็นอรัชชีเพียงเพราะไปอยู่ข้างนักศึกษา
หรือข้างม็อบที่ไม่ได้เห็นด้วยกับรัฐะอย่างนั้นหรือ
คุณศรีสุวรรณต้องตั้งใจจะให้ถึงแบบจับศึกเลยเหรอคะ?

คือมันมีขั้นตอนอยู่ในในคำสั่งมหาเถระสมาคมก็ระบุชัดเจนอยู่แล้ว
ได้ดำเนินการตามระเบียบวินัย
ซึ่งมันก็มีตั้งแต่ขั้นต่ำสุดนะ
เรียกมาตักเตือนหรือถ้าออกหนังสือ
ไปจนถึงขอให้ลาสิกขาบท
นุมเนี่ยมันมีคำสั่งมหาเถระสมาคมว่าห้ามอยู่แล้วท่านออกมาเนี่ยมันไม่ได้ผมก็ต้องไปร้องตามที่ผมเคยร้องมาโดยปกติ
จริงแล้วเราต้องโฆษณานะคะแต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะต่อที่ออนไลน์อีกครึ่งชั่วโมงถึงหกโมงครึ่งนะคะ
เพราะฉะนั้นในเบรกน่าจะสั้นหน่อยแต่ต้องให้ที่หลวงพี่ไพรวัลจบที่เบรกนี้ค่ะ
คือจริงถ้าเราไปดูในข้อเรียกร้องของคณะปฏิสังขรการพระศาสนาใหม่เนี่ย
หรือกลุ่มพระเนรที่ออกไปเนี่ยท่านเสนออะไรที่เป็นเรื่องคมคายหลายเรื่องเลย
อย่าว่าแต่คำสั่งแค่นี้เลยท่านพูดถึงการต้องการให้มีการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจคณะสงฆ์
มีการแก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ให้สอดคล้องกับพระธรรมวินัย
อันนี้ไม่รู้ว่าคุณศรีสุวรรณได้ได้ศึกษาหรือเปล่าว่าข้อเรียกร้องของท่านในแต่ละข้ออะไรบ้าง
ท่านมีทั้งเรียกร้องเพื่อเพื่อทุกศาสนาเพื่อเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างเดียวมีหมดเลย
ซึ่งข้อเรียกร้องเหล่านี้จะมาว่าควรแก่การรับฟังถ้ามันเป็นเหตุเป็นผลแล้วมันเป็นปัญหาจริงๆอะ
หลวงพี่ยังยืนยันว่าเวทีในการชุมนุมยังถือว่าเป็นเวทีที่ ที่เป็นไปได้สำหรับพระสงฆ์ในการเรียกร้องใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นผิดหลักพระวินัยหรือไม่ได้เสนออะไรที่มันขัดกับหลักธรรม
แต่มาว่าพระทุกรูปท่านมีสิทธิ์ที่จะพูดที่จะสะท้อนได้